กลับมาช่วงนี้นะครับมีคลิปของรถแท็กซี่
ที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาดกันนะครับคุณเขมสอน

ใช่แค่นั้นแหละลงไปเจอกันกลางถนนถึงขั้นต่อยกันนะครับ

แท็กซี่สองคันนี่ฮะโชเฟอร์แท็กซี่สองคัน
คันหนึ่งคือ โชเฟอร์แท็กซี่ สีเขียว เหลืองที่ใส่แว่นสี ดำเสื้อดำนะฮะ พอได้ แล้ว หยุดหยุดเดี๋ยวนี้
ผู้โดยสารเขาก็นั่งอยู่ในรถแล้วถ่ายคลิปเอาไว้
ส่วนเสื้อฟ้าข้างในสีชมพูที่สาวหมัดใหญ่เลยเนี่ย
เป็นโชเฟอร์แท็กซี่สีชมพูที่ขับปาดหน้าแท็กซี่สีเขียวเหลือง
เนี่ยมีภาพที่จับเอาไว้ได้นะครับ
อันนี้เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งก่อนหน้านี้ที่เขาเชื่อกันว่าน่าจะคันเดียวกัน
เพราะเคยไปขับปาดหน้าคันอื่นจนเขาเกือบเกิดอุบัติเหตุ
แต่เหตุการณ์ที่ท่านดูคลิปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
อันนี้นะฮะนี่คือช่วงเย็นเมื่อวานนี้ประมาณห้าโมงเย็น
แถวไฟแดงแยกระหว่างถนนวิทยุกับถนนสุขุมวิทย์
รถแท็กซี่สีเขียวเหลืองหมายเลขทะเบียนมมชช้างหนึ่งหกศูนย์เก้ากทม.
มีผู้โดยสารนั่งมาด้วยถ่ายเอาไว้ได้
เพราะคนขับรถแท็กซี่สีชมพูหมายเลขทะเบียนททหารวแหวนสี่ห้าสองหนึ่งกทม.
ขับปาดหน้าจนกระจกข้างเขาพับเลยแล้วขับหนี
ซี่สีเขียวเหลืองก็เลยขับตามมามาทันกัน
แต่พอมาถามกันเนี่ยกลับเป็นว่าถูกต่อย
ถูกต่อยจนเลือดออกปากอะ ปากแตก

แล้วก็มีผู้โดยสารที่ลงมาห้าม

สีเขียวเหลืองเขายังทำหน้าที่ไปส่งผู้โดยสาร
ส่งจนถึงที่เลยผู้โดยสารเนี่ยเรียกมานะครับ

แล้วไปเจอกันกับรถแท็กซี่สีชมพูแถวแยกวิทยุ
เหมือนกับแบบขับตามไปเพราะว่าโดนปาดหน้า

แต่เขาไม่ยอมขอโทษแทนที่จะขอโทษกันกลายเป็นเนี่ยต่อยกัน

แท็กซี่สีเขียวเหลืองยังไปส่งผู้โดยสารถึงที่นะคุณเขียนมาสอน

แต่ผู้โดยสารบอกโอ้โหเห็นใจแบบนี้

คนก็เลยวิจารณ์กันเยอะเลยในโลกโซเชียลนะคะ
เขาสังเกตหมดเลยนะคุณภาคภูมิ

เป็นโชเฟอร์แท็กซี่เขาก็มีกฎมีระเบียบอยู่นะ
ใช่เนี่ยค่ะเห็นขาสั้นรองเท้าแตะหนีบเนี่ย
ว่าคุณต้องแต่งกายยังไงให้ถูกต้องให้สุภาพ

แล้วก็ย้อนไปดูถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ว่า
สงสัยคันนี้เนี่ยมันคันเดียวกับที่เคยก่อเหตุใช่ไหม
ใช่ค่ะเหมือนเขาบอกว่ามันเหมือนเคยเกิดขึ้นแล้ว

คนขับแท็กซี่ก็ลงมาด่าคนขับรถเก่งด้วย
แต่โชคดีพลเมืองดีเห็นเหตุการณ์ก็เข้าไปช่วย
แล้วก็คนขับแท็กซี่ก็กลับขึ้นไปในรถนะคะ

เขาก็เลยเอาคลิปมาแชร์ กันต่อว่าเอ๊ะมันคนเดียวกันไหม น้องผมนี่ โอ้โห
รถแท็กซี่คันเดียวกันไหมสีชมพูคันนี้นะคะ
ก็สอบถามเรื่องนี้ไปที่เจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบก
ซึ่งก็ได้ข้อมูลมาว่ารู้เรื่องนี้แล้ว
รถแท็กซี่คันนี้เป็นของสหกรณ์ปฐุมวันแท็กซี่
ตอนนี้อยู่ระหว่างตามตัวคนขับแท็กซี่สีชมพู
หมายเลขทะเบียนททหารวแหวนห้าสองหนึ่งกรุงเทพ
และผู้ประกอบการมาสอบปากคำค่ะ
ว่าเคยก่อเหตุนี้มาแล้ว กี่ครั้ง ไม่
เดี๋ยวจะแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ลงโทษตามความผิดกันต่อไป

คือบางทีคนที่ลงไปถามเพราะว่าเจอเหตุการณ์

แต่ว่าแท็กซี่คันนี้นี่ใส่เขาไม่ยั้งเลย
จริงแค่ขอโทษขอโพยอะไรกันคุยกันก็น่าจะเคลียร์กันจบได้